เป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกปฏิวัติต้องหลบหนีคดีไปอยู่ที่ต่างประเทศกลับเข้าไทยไม่ได้นะครับ
แต่เพราะอะไร การเมืองไทยแล้วก็หลายฝ่ายถึงยังก้าวไม่พ้นคนชื่อทักษิณชินวัตร

หลายคนอาจมีคำถามว่าทำไมประเทศไทยถึงก้าวไม่พ้นคนชื่อทักษิณชินวัตรเสียที
เพราะไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอย่างไรมักเป็นที่จับจ้องของคนไทยและต่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อย่างกรณีล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ
แสดงความมั่นใจว่าพรรคเครือข่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตย
แปลความหมายได้ว่าคือพรรคเพื่อไทยและเครือข่าย
จะสามารถกวาดคะแนนเสียงรวมกันได้ถึงสามร้อยเสียงจากที่นั่งทั้งหมดห้าร้อยเสียง
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พี่ใหญ่ของคอสชซึ่งรับผิดชอบงานด้านความมั่นคง
มีคำถามฝากไปถึงเจ้าตัวโดยตรง
ทักษิณอยู่นอกประเทศยังพูดถึงพรรค

ทักษิณเนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องพรรค พรรคของเขาอะ
คิดว่ามีผลกระทบอะไรกับการที่
ไปเอาพูดว่าพูดผิดหรือเปล่าดีกว่า
ผลเอกประวิทย์ยังยอมรับด้วยว่าทุกความเคลื่อนไหวของนายทักษิณเกี่ยวข้องกับทุกพัก
พร้อมเรียกร้องให้กกตแสดงความชัดเจนว่าความเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ของนายทักษิณเข้าข่ายครอบงำพรรคหรือไม่
ขณะที่การนำพักเพื่อไทยอย่างนายวัฒนาเมืองสุขยอมรับว่า
แม้นายทักษิณจะหลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนานถึง สิบสอง ปีแล้ว
แต่อดีตสัญลักษณ์ของพักไทยรักไทยและพลังประชาชนก็คือนายทักษิณ
ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปพักเพื่อไทยไม่ใช่ของนายทักษิณหรือของใคร
แต่เป็นพักที่ทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการสร้างองค์กรนี้ขึ้นมา
เมื่อก่อนสัญลักษณ์ของไทยรักไทยคือทักษิณ
วันนี้สัญลักษณ์ของผมก็ไม่ใช่สัญลักษณ์ของเพื่อไทย
คุณหญิงสุดารัตน์ก็ไม่ใช่ คุณจาตุรนต์ก็ไม่ใช่
พรรคเพื่อไทยมันเป็นมันเป็นคำมันเป็นเหมือนกับคำนามของมันที่สสเนี่ยอ้างได้ว่าผมลงเพื่อไทย
เมื่อก่อนอยู่ไทยรักไทยผมลงพรรคทักษิณ วันนี้เขาบอกผมลงเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของคุณทักษิณเพราะตอนหลังก็เป็นคุณยิ่งลักษณ์เป็นอะไรมา
มันกลายเป็นคำว่าเพื่อไทยไปแล้ว
เช่นเดียวกับนายยงยุติยภัยรัฐที่ออกมาเปิดตัวว่าเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อชาติ
รับว่านายทักษิณคือผลิตผลของระบบที่เกิดจากความขัดแย้ง
การพบปะพูดคุยของนักการเมืองกับนายทักษิณถือเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่สามารถพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ทุกเรื่องราว
ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงแต่เรื่องของการเมืองเท่านั้น
เมื่อในวันนี้พักเพื่อไทยอาจไม่ใช่พักของทักษิณอีกต่อไป
แต่ในทางตรงกันข้าม ทักษิณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยไปแล้ว
ยิ่งถูกทุบมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้คนในพรรคซึ่งเชื่อมั่นว่า
ยังมีความยุติธรรมสองมาตรฐานอยู่มาหลอมรวมเกาะกันแน่นมากขึ้นเท่านั้น
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน